คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนมันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนี่ยนะคะมีรถกระบะคันหนึ่งอยู่ดีดีก็เหมือนกับเปิดประตูกระทันหันแต่เป็นประตูฝั่งข้างคนขับอะค่ะ
พอเปิดปุ๊บรถมอเตอร์ไซค์มาพอดีพุ่งชนประตูแล้วมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าชนแรงอะถึงขั้นเขาแบบหมดสติไปเลยนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

พค่ะ เขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเพจ เฟซบุ๊ก หัวร้อนเพราะว่า
รถกระบะคันนี้ค่ะอืมไปเลยไม่ลงมาดูนะคะอ๋อเหรอฮะ
ทั้งทั้งที่มันติดไฟแดงอยู่คุณลงมาก็ได้อะ
ก็เห็นแต่พยายามจะปิดประตูให้ได้ ใช่ไม่ลงมาด้วย
ครอบครัวของคนเจ็บบอกว่าจนถึงณตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่เรียกตัว
รถกระบะคู่กรณีมารับผิดชอบเลยครับแล้วในคลิปตอนเกิดเหตุ
ตำรวจก็อยู่นะคะอืมแล้วทำไมถึงปล่อยให้รถกระบะคันนี้
ขับหนีไปเลยอะค่ะเออคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเรา
ก็ไปที่บ้านของญาติคนเจ็บคือคนเจ็บเนี่ยต้องย้ายมารักษาตัว
ญาติช่วยดูแลอาการออกมาจากโรงพยาบาลยังต้องดูอาการต่ออย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็ได้เจอกับนายอดีศักดิ์ตามจโปะซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ที่ได้รับบาดเจ็บอะนะคะนี่เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
โมงสี่สิบห้านาทีค่ะตอนเช้านะคะสิบสามมิถุนายน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเอื้ออาทรมีนบุรี

พอมาถึงจุดเกิดเหตุปากซอยเสรีไทยยี่สิบ
รถกระบะคันนี้จอดติดไฟแดงอยู่นะคะ
จู่เปิดประตูออกมาเฉยเลยฝั่งข้างคนขับอะค่ะ
อย่างที่เห็นในคลิปภาพเขาเบรกไม่ทันจริง
ก็เลยชนแบบแรงมากชนจนหมดสติไปเลยอะค่ะ

ก็ ชนโครมก็ให้

คือตอนที่ชนนี่คือรู้สึกยังไงบ้างครับ?
คือวูบไปเลยนะฮะวูบมืดไปเลย
แล้ว แล้วหลังจากที่เราได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วอะ อ๋อ

รู้สึกเสียใจมาก รู้สึกเสียใจมากถ้าที่เห็นในคลิปเห็นแต่พลเมืองดีอยู่ข้าง
ถนนเขาวิ่งกรูกันลงมา แต่ คู่กรณีเราซึ่งเป็นรถกระบะเนี่ยเขาพยายามจะปิดประตู
พยายามจะปิดประตูเข้าไปเพื่อคือไม่มีการที่จะก้าวลงมาเพื่อที่จะมาดูเราบ้างเลย
ทั้งฝั่งคนขับทั้งฝั่งผู้โดยสารของเขา นะฮะเรารู้สึกเสียใจตรงนี้ฮะ
กับน้ำใจที่เขามีนะฮะก็อยากจะขอร้องเขานั่นแหละ
ถ้าเขาเห็นหรือได้ฟังได้ดูข่าวนี้ก็ออกมารับผิดชอบนิดนึง
เพราะว่าผมก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวนะ
ซึ่งแฟนผมก็ เป็นมะเร็งอยู่ เป็นมะเร็งเพิ่งผ่ามะเร็งเพิ่งทำคีโมอยู่
อืมเนี่ยตอนนี้ก็ขาขวากับบ่าเนี่ยเจ็บนะคะ
เป็นแผลแบบแผลลึกเลย กระดูกหายปลาร้าแตกด้วยนะคะครับ
คือต้องรอผ่าตัดคุณหมอบอกว่าคือต้องหยุดทำงาน
ต้องพักรักษาตัวจนกว่าจะหายใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ
อาจจะสองเดือนอย่างเงี้ยครับอืมขณะที่คนที่โพสต์เรื่องราวนี้นะครับ
ก็คือหลานของคนเจ็บนะฮะ บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้ที่สอนอบึงกลุ่ม ตำรวจที่รับเรื่องบอกว่าจะเร่งดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้
เพื่อจะหาหมายเลขทะเบียนรถแต่ผ่านไปสองสามวันแล้ว
ตำรวจก็ยังไม่มีการแจ้งความคืบหน้าอะไรมาให้ ทางครอบครัวไม่สบายใจ
กลัวคดีจะเงียบ ก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุไปขอคลิปจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นเองนะครับ
ไล่หาภาพรถกระบะคู่กรณีได้นะครับแล้วก็ประสานทางวิทยุจอสอร้อย
ให้ช่วยหาทะเบียนรถคู่กรณีเองซึ่งก็ค่อนข้างลำบากกว่าจะได้มา
ก็คือทางตำรวจอะแจ้งว่าให้เราอะ
ไปหาทะเบียนรถให้ครบแล้วก็ไปติดต่อเขา
แล้วเขาจะดำเนินการตามคู่กรณีให้ค่ะอันนี้ก็คือ
เราก็มาดำเนินการเหมือนดำเนินการเองอะอ่าใช่ค่ะ
หาเองทุกอย่าง แต่เขาให้เราหาเองเลย ใช่ค่ะ
อาจจะเกี่ยวกับรูปคดีด้วยก็ได้ อืมคือเราเห็นแบบนี้หลายคดีนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นบรรทัศน์หรือเป็นมาตรฐานอะไรยังไง
ประชาชนทั้งประเทศจะได้ทราบเอาไว้เป็นเป็นบรรทัดฐาน
ต้องไปหาหลักฐานเอง อ่าใช่ฮะก็ถ้าฟังจากกรณีนี้อันเนี้ย
หลานคนเจ็บเขาก็บอกอะเขาก็ต้องไปควานหามาจนได้เนี่ย
เนี่ยได้แล้วเนี่ยได้ทะเบียนแล้วได้รถแล้วคันนี้เนี่ย
แต่มันก็ยังเงียบไงค่ะคดีมันก็ยังไม่คืบนะครับ
ขณะที่ภรรยาของคนเจ็บบอกว่านายอดีศักดิ์นี่เป็นเสาหลักของครอบครัว
เป็นคนที่ต้องหาเงินเลี้ยงดูอีกสองชีวิตตอนนี้ตัวเธอเองก็เป็นมะเร็งเต้านม
ต้องใช้เงินในการรักษาลูกสาวก็อยู่ในวัยเรียน
เมื่อมาประสบเหตุแบบนี้ก็ถือว่าครอบครัวลำบากนะครับ
ทางครอบครัวอยากให้คู่กรณีมามอบตัวมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้โกรธ แต่ว่าเสียใจว่าทำไมก่อเหตุแล้ว
ทำให้เขาเจ็บแบบนี้แล้วถึงขับรถหลบหนีไป
ตอนนี้ค่าใช้จ่ายยังมีอีกเยอะค่าต้องลูกก็ต้องเรียนตัวเองก็ไม่ได้ทำงานเลย
แล้วแฟนก็มาเป็นแบบนี้ ค่าใช้จ่ายก็ ไม่ไม่ไม่พอค่าใช้จ่ายค่ะ
ฝากถึงคู่กรณีที่ชนไปแล้วนะคะขอให้มารับผิดชอบที่ตัวเองทำไปแล้ว
ขอให้คนที่เขาชนแล้วให้เขามารับผิดชอบเราก็จะไม่

ยังเจ็บอีกนานอยู่ค่ะ แต่ก็พร้อมที่จะ ค่ะ

เขาบอกว่าถ้าหยิบยืมเขามาหนูจะเอาเงินที่ไหนใช้เขา

รู้เรื่องที่เกิดขึ้นค่ะผู้กำกับบอกค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรยุทธ์ใหม่แปง
เจ้าของคดีหาพยานหลักฐาน ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เช็คหมายเลขทะเบียนรถคู่กรณีให้ชัดเจน
ยืนยันว่าจะเร่งติดตามคดีนี้ให้เร็วที่สุดไม่ต้องเป็นห่วง
ทางคนเจ็บบอกว่ามีแล้วครับภาพจากกล้องวงจรปิด
มีแล้วทะเบียนรถคู่กรณีแค่ตามมาเท่านั้นตำรวจอะ
แสดงว่าลูกน้องท่านเนี่ยตั้งแต่รับคดีมาเนี่ยไม่ได้ทำความคืบหน้าอะไรเลย
สามมิถุนายนนี่สิบหกแล้วนะคะ เอาเป็นว่าท่านภูมิกับ
สนบึงกลุ่มท่านรับปากแล้วก็แล้วกัน นะครับ นะคะ